คุณผู้ชมคะที่นครปฐมค่ะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากความหึงหวงอีกแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยสามีหึงหวงภรรยาด้วยความที่สามีอายุเยอะกว่าภรรยาค่อนข้างมากอะค่ะสามีอายุห้าสิบครับ
ภรรยาอายุสามสิบหกแล้วก็กังวลใจหวาดระแวงกลัวว่าภรรยาจะปันใจให้ชายอื่นหึงถึงขั้นที่เอาอิโต้ ฟันภรรยาเฉือนภรรยาจนเลือดท่วมเลยนะคะ
ภรรยาต้องแกล้งตายอะแกล้งตายถึงรอดได้อย่างหวุดหวิดอะค่ะ ครับ นี่คือสภาพห้องพักนะคะที่เราทำเป็นสีดำๆเนี่ยค่ะจริงๆแล้วสีแดงมันคือเลือดค่ะเลือดเต็มเลยค่ะ ในเป้าอายุห้าสิบนะคะใช้อีโต้ ฟันนะคะภรรยาชื่อว่านางสุพรรษาอายุสามสิบหก นี่ค่ะสภาพบนที่นอนเปื้อนเลือดเต็มเลย ภรรยาอาการบาดเจ็บสาหัสนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นห้องเช่าเลขที่สิบเอ็ด
ถนนพุทธรักษาอำเภอเมืองนครปฐมเมื่อช่วงสิบโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะตำรวจสภ.เมืองนครปฐมได้รับแจ้งนะคะก็ไปในที่เกิดเหตุค่ะ
พอไปถึงเนี่ยนางสุพรรณสานอนร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่บนที่นอนเลือดเต็มเลยนะคะตามตัวเนี่ยค่ะมีแผลทั้งถูกมีดฟันถูกมีดเฉือนแผลเวอะหวะทั้งตัวจมูกเนี่ยแผลเวอะเลยฝ่ามือก็มีรอยมีดนะคะคาดว่าเขาเอามือมากัน ต้นขาก็มีรอยมีดกรีดจนแผลเนี่ยเปิดอ้าออกก็ต้องช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนคร ครับ
มค่ะ ที่เกิดเหตุก็มี มีดปอกผลไม้เปื้อนเลือดตกอยู่เล่มหนึ่ง มีอีโต้ทำครัวตกอยู่อีกเล่มหนึ่งนี่ค่ะมีดสองเล่มนี้นะคะก็มีรอยเลือดติดอยู่นะคะอยู่ที่พื้นห้องค่ะตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ญาติของนางสุพรรษาคนเจ็บอะค่ะนางนิสาชนเย็นทัทาอายุสี่สิบแปดเล่าให้ฟังว่าพอรู้ข่าวก็รีบไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลก็ถามนางสุพรรษานะคะ
ทำให้รู้ว่าคนที่ก่อเหตุก็คือในเป้าอายุห้าสิบปีก็คือสามีหรือว่าแฟนนุ่มของนางสุพรรษานี่แหละเขาก็อยู่ด้วยกันนะ
ฉันสามีภรรยาแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสในเป้ามีอาชีพเกี่ยวกับการทำโต๊ะจีนว่างจากงานก็แวะเวียนมา
ก่อนเกิดเหตุในเป้าก็มาหานางสุพรรษาตามปกติแต่กลายเป็นว่าทะเลาะกันลงไม้ลงมือทุบตีกันถึงขั้นเนี่ยค่ะไปคว้าอีโต้มาเฉือนมากรีดเนื้อจนเป็นแผลเวอะหวะเลย
นางสุพรรณสาสู้ไม่ไหวอยู่แล้วนะคะแรงผู้หญิงในเป้าเป็นผู้ชายแล้วตัวใหญ่ด้วยท้วมด้วย
นางสุพรรษาต้องทำเป็นแกล้งตายอะทำเป็น นอนนิ่งอะคุณผู้ชมพอในเป้าเห็นว่านางสุพรรษานิ่งไปแล้วเข้าใจว่าตายก็วิ่งหนีไปด้วยความตกใจแล้วหายตัวไปเลยคาดว่าเป็นเรื่องหึงหวงนะคะในเป้าอายุเยอะกว่านางสุพรรษาค่อนข้างพอสมควรแหละก็เลยหึงหวงกลัวว่านางสุพรรษาจะปันใจให้ชายอื่นครับ
แล้วเสร็จแล้วผู้ชายก็เปลี่ยนมีดมั้งรู้สึกไปเปลี่ยนมีดยังไงแหละฟันหน้าขาอีกที แล้วที
ผู้ชายเห็นว่าเหมือนว่าตายจริง
นานไหมคบกันมานานไม่ทราบเหมือนกันแต่เท่าที่เห็นมาไปไปมามาไปไปมากันสักพักหนึ่งแล้ว นี่นะคะก็สามีภรรยาคู่นี้อายุห่างกันสิบสี่ปีคือสามีอายุเยอะกว่า
ก็เลยหึงหวงเรื่องทางคดีตอนนี้ตำรวจก็ลงพื้นที่เก็บ
ข้อมูลสืบสวนหาข้อมูลของคนร้ายเพิ่มกระจายกำลังออก
ติดตามตัวคนร้ายคาดว่าน่าจะยังหนีอยู่ไม่ไกลนะคะอาจจะ

ตำรวจก็บอกว่าเบื้องต้นก็นี่แหละค่ะ
ไม่น่าจะเป็นเรื่องอื่นก็น่าจะเป็นเรื่องหึงหวงเรื่องชู้สาวนะคะ
อาจจะเป็นไปได้ว่ามีชายหนุ่มมาติดพันนางสุพรรษา
เพราะว่านางสุพรรษาคนเจ็บก็เป็นหญิงสาวหน้าตาดีด้วย